เรื่องแรกที่ต้องนำเหนอกันเพราะว่าในช่วงสายแบบนี้บางคนยังไม่ได้ทานข้าวเช้า

ใช่ไหมเล่าเดี๋ยวจะพาไปทานอาหารอร่อยของขึ้นชื่อที่จังหวัดสุโขทัย
ถ้าร้านไหนเขามีผัดไทยมีหอยทอดแล้วก็จะต้องมีนี่ด้วยผัดผักกาด

ผักกาดผัดหรือผัดผักกาดคือมันมีหลายชื่อสำหรับเมนูนี้
เป็นเมนูโบร่ำโบราณที่เขาสืบทอดต่อกันมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งร้านนี้นี่สูตรสี่สิบปีเลยนะ
นี่ครับผัดไทยสามสิบห้าผักผักเนี่ยผักกาดผัดแล้วก็มีนางรมหอยนางรมอส่วน
ถ้าเห็นแบบนี้แล้วคุณเข้าไปเลยครับคุณจะได้ทานอาหารที่ผมบอก
ส่วนร้านนี้คือร้านผัดไทยหอยทอดพี่ด้า
ร้านตั้งอยู่ที่ตลาดสายแปดสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย
ขึ้นชื่อเรื่องความอร่อยนะเพราะว่าของเขานี่ขายมานาน
แล้วที่เห็นทอดอยู่นี่นะครับนี่คือเมนูผักกาดผัด
ได้หมดคุณผู้ชมครับเวลาผัดมาเสร็จแล้ว
เขาจะมีน้ำจิ้มรสเด็ดให้ทานด้วยนะครับ
มันจะออกรสเปรี้ยวหวานเผ็ดกำลังดี
ลูกค้าก็ติดอกติดใจแวะเวียนกันมาทานเยอะแยะมากมาย
ไปถามพี่ด้าเจ้าของร้านเธอก็เล่าให้ฟังว่า
สูตรผักกาดผัดของตนเองเป็นสูตรที่เรียนรู้มาจากคุณแม่
ส่งต่อกันมาเป็นเวลานานกว่าสี่สิบปี
ความพิเศษของผักกาดผัดของร้านพี่แกนะ
อร่อยไม่เหมือนที่ไหนสำหรับเคล็ดลับเนี่ยจะอยู่ที่เนื้อแป้ง
ทางร้านจะนำแป้งไปผสมกับหัวใช้เท้าขูดนะขูด

มันก็จะได้แป้งที่มันเหนียวนุ่มนุ่มหนึบ

ถูกต้องแล้วค่อยนำมาผัดกับน้ำซอสสูตรเด็ดของทางร้าน
ที่มีส่วนผสมนั่นก็คือน้ำตาลปี๊บและน้ำมะขามเปียก
อืมก็จะมีความเปรี้ยวหวาน
ซอสของเขาต้องเคี่ยวให้มันหอมหวานก่อน

เปรี้ยวหวานนิดเผ็ดกำลังดี
แล้วก็ผัดให้มันเข้ากันได้ดีกับเนื้อแป้งที่ใส่ตามลงไป
แล้วก็มีไข่ถั่วงอกผัดจนหอมเป็นอันเสร็จสิ้นเลี้ยว

วิธีการทำเหมือนกันแต่ว่าไม่ใช่เส้น

ใช่ใครอยากไปลองทานดูผมแนะนำให้ทานทุกอย่างเลย
มีผักกาดผัดเมนูผัดไทยแล้วก็ตามด้วยหอยทอดเขามีหมด
คุณผู้ชมไปลองสั่งดูอยู่ที่บริเวณตลาดสายแปด
อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยในช่วงเย็นนะจ๊ะ
ลองไปทานกันดูเขาขายในช่วงนั้นล่ะครับแล้วก็หลายคนบอกสงสัยอะ
ผักกาดผัดผักผักกาดอะไรขนมแบบขนมผักกาดอะไรแบบนี้มันมีที่มาที่ไปยังไง

ผมก็ลองไปหาข้อมูลมันให้คุณผู้ชมได้ติดตามซะหน่อย

ก็คือเมนูนี้เนี่ยเป็นอาหารจีนโบราณที่มีชื่อจริงว่าชัยเท้ากล้วย
เป็นเมนูที่สืบทอดกันมาหลายยุคหลายสมัยนะครับ
โดยขนมผักกาดจะมีส่วนผสมอย่างที่บอกไปคือแป้งข้าวเจ้าแป้งมันแล้วก็หัวไชเท้าคุณ
หัวชัยเท้าเนี่ยนะครับ
คือเขามีอีกชื่อนึงนะก็คือผักกัดหัว
หรือว่าหัวผักกาดคือแล้วแต่จะเรียกแล้วกัน
เขาเรียกกันหลายแบบบางคนเขาเรียกหัวผักกาดบ้างอะไรอย่างนี้
นี้ทั้งนั้นคุณผู้ชมครับก็ลองไปทานกันดูสำหรับเมนูโบราณแบบนี้
ไม่ได้มีอยู่ที่จังหวัดสุโขทัยอย่างเดียวที่อื่นเขาก็มีเหมือนกัน
เชื่อว่าคุณผู้ชมบางท่านอาจจะเคยทานจากที่อื่นจากจังหวัดอื่นบ้าง

แต่ว่าที่ดิฉันเห็นอย่างที่บอกก็คือเขาเรียกว่าขนมผักกาด
จะมีขายตามร้านผัดไทยหอยทอดอะไรแบบนี้
สุโขทัยจะมีเยอะสำหรับร้านที่ขายผัดไทยหอยทอด

แต่เดี๋ยวนี้หาทานยากนะจริงหาทานยากมากเลย
เพราะว่าเราก็ไม่ค่อยเคยเห็นว่ามันแพร่หลายเท่าไหร่
แต่ว่าแบบนี้มันเป็นสูตรโบราณใช่ไหมสี่สิบปี
ใครไปสุโขทัยก็ลองไปชิมกันดู
จะได้รู้ว่าต้นตำรับของผักผักผัก อะไรนะ

แล้วแต่จะเรียกกันไปแต่ทั้งหมดทั้งมวลก็คือเมนูเดียวกันนั่นแหละค่ะ